แคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งที่จะเสนอชื่อในสภาอย่างนี้

ว่าพักเพื่อไทยอยู่มายาวนาน

มีนายกรัฐมนตรีที่ที่ต้องถูก
ถูกเมียนเป็นไป

ด้วยคดีต่างเยอะแยะไปหมดนะครับถูกนายกอีกคนนึง
อีกคนสองคนก็ถูกสอยไปด้วยเรื่องที่ เล็กมากอะใช่ไหม
อย่างคุณสมัคร ท่านเสียชีวิตไปแล้วก็ถูกก็ถูก
ซึ่งเป็นอะไรที่ที่ต่างชาติเขาค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วย
ใช่ไหมครับเราเองเราต้องมีความระมัดระวังเรื่องพวกนี้
ใช่ไหมคอยทุกอย่างมันเรียบร้อยก่อนแล้วก็ดู
ความเหมาะสมก่อนว่าเป็นยังไง แล้วก็เสนอชื่อ
แคนดิเดตทั้งสามท่านพร้อมที่จะรับใช้พี่น้องประชาชน

แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นผมหรือจะเป็นคุณอุ้งอิ๊งหรือเป็นอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยยังไงเราก็ยังอยู่
ผมก็ไม่ได้ไปไหนผมก็ไม่ได้จะมีการน้อยใจแล้วก็มีการออกไปจากพักถ้าเกิดคุณคุณอิงได้รับเลือกมานะครับ
เพราะว่าผมเองผมก็จะอยู่รับใช้ พรรคเพื่อไทยต่อไป นะครับทำหน้าที่ที่รับมอบหมายให้ในฐานะประธานที่ปรึกษา
แต่ตอนนี้สามคนต้องต้องระมัดระวังไว้ก่อนอย่างนี้

เดี๋ยวจะเป็นอะไรไปก่อนเนี่ยครับก็ต้องดูก็ต้อง
ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าเพราะเราเองเราก็เป็นเป้าพอสมควรเหมือนกันก็ต้องยอมรับว่า ประวัติศาสตร์ก็ก็ทำให้เราต้องมีความระมัดระวังพอสมควรเหมือนกัน นะครับ
แต่ว่าเรื่องของการไม่ทะเลาะกันงอนกันไม่มีครับเราก็คุยกันทุกวันก็ไม่ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ครับ ครับอะ จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆ ที่คาราคาซังจะ
แก้ได้จริงหรือพบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมืองเวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน